คือเราเคยมีข่าวว่ามีแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยเนี่ย
เขามาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกรางวัลก็ไม่กล้าไปขึ้นเงินให้นายจ้างขึ้นให้

ความจริงแล้วสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
ใครก็ขึ้นเงินได้นะฮะขอให้มีลอตเตอรี่อยู่ในมือ
ค่ะคือถ้าคุณมีเนี่ยคุณเป็นเจ้าของคุณก็ขึ้นเงินได้
คุณเป็นชาวต่างชาติอะไรคุณก็ไปขึ้นกันได้นะอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
แต่ล่าสุดมันมีกรณีแบบนี้นะมีแรงงานพม่าเนี่ยนะฮะเขาเปิดเผยกัน
เขาบอกว่าเขาถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งแต่เขาฝากนายจ้างซื้อ
แต่พอนายจ้างซื้อเนี่ยแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยกลับไม่ยอมให้
สุดท้ายคุยไปคุยมานายจ้างบอกถูกใบหนึ่งนะหกล้าน
นายจ้างขอสองล้านห้า โอ้โหเดี๋ยวนะคือยังไงนะ แล้วให้ลูกจ้างเนี่ยที่เป็นแรงงานพม่าเนี่ยสามล้านห้า นะฮะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะมันก็โอ้โหกลายเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
ในโซเชียลเนี่ยเขาแชร์ข้อมูลข่าวสารกันบอกแรงงานพม่าถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเงินหกล้านบาท
แรงงานพม่าเนี่ยเขาฝากเจ้านายคนไทยให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่พอถูกรางวัลในจ้างตุกติก แล้วขอหักเงินรางวัลสองล้านห้าแสนบาท
ทำให้ต้องไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ เหตุเกิดจากความไว้ใจนายจ้าง
อันนี้ที่มาของเรื่องนะฮะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเราไปสอบถามนะฮะ
จากบุคคลที่อยู่ในเรื่องนี้ เอาแรงงานต่างชาติชาวพม่าก่อนนะครับ ค่ะ
นางบ้วยนะครับอ่าเธอบอกว่าเธอไม่มีหนังสือเดินทางนะฮะ
ตอนนี้กำลังทำเรื่องขอจัดทำหนังสือเดินทางอยู่เป็นผู้ที่ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพกำแพงแสน
เมื่อสองมีนาคมหลังลอตเตอรี่ออกหนึ่งวันนะครับ
เธอบอกว่าก่อนที่จะถึงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ก่อนสลากออกนะฮะเธอฝากนายจ้างนายจ้างเธอเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าต่อไปนะฮะ
เพราะว่านายจ้างเนี่ยเขาเขาออกมาชี้แจงเหมือนกันนะครับ
เธอบอกว่านายจ้างเธอเนี่ยนะฮะ ชื่อนายหนุ่มนะฮะ
ซื้อสลากสามใบนะฝากซื้อสามใบเมื่อยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ
โดยฝากซื้อเลขท้ายสองตัวคือสามแปดแปดสามอย่างละหนึ่งใบ
และเลขท้ายแปดศูนย์สามอีกหนึ่งใบ ฝากเงินนายจ้างไปซื้อ
บอกเนี่ยหนูต้องการเลขท้ายอย่างนี้ นายจ้างก็รับปากบอกเดี๋ยวหาซื้อให้
ซื้อได้เสร็จปุ๊บถ่ายรูปส่งมาให้ดูเมื่อยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ ค่ะ
บอกซื้อให้แล้วนะนี่นะที่ฝากซื้อเนี่ยบ้วยนะที่ได้มาเนี่ยเลขท้ายเนี่ยนะ
แต่ว่าเลขหน้าได้มาด้วยเนี่ยมันต้องซื้อทั้งใบเนี่ย
ซึ่งสองใบนี้นะฮะเป็นตามคำขอนะฮะอ่าอีกสอง
แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยเป็นเลข
วันเดียวกันเนี่ยฮะ ลูกจ้างชาวพม่าเนี่ยเขาก็จ่ายเงินให้นายจ้างไปสามร้อยนะครับ
แต่ว่าสลากยังไม่ได้มาเขาฝากสามร้อยให้ซื้อ
ต่อมาครับวันที่หนึ่งมีนาคมสลากออกนะฮะ
ปรากฏว่า๑ใน๓นั้นคือเลข๘๓

ความจริงลูกจ้างเขาฝากหาเนี่ยคือเลขท้ายสามแปด

โอ้โหแจ็คพอร์ตฮะถูกรางวัลที่หนึ่ง
๕แสนบาทตามภาพนี้นะครับใช่ค่ะโดยเอาไปคืนที่สพมคปฐ
ไปแล้ว อ้าวยุ่งเลยฮะแต่ว่าทีนี้ลูกจ้างเขาบอกเขาก็แบบแม่ฟังแล้วมันก็ไม่ค่อยเชื่อ อยู่ดีๆพอถูกรางวัลที่หนึ่งบอกอ๋อซื้อมาให้จริงที่ฝากซื้อเนี่ยแต่ว่าขายต่อให้คนอื่นไปแล้ว โอ้โหก็หนูถูกรางวัลที่หนึ่งอะหกล้านบาทไม่ได้ถูกกันง่ายๆนะ เธอก็เลยไปขอความช่วยเหลือจาก อืม ค่ะ อืม นั่นน่ะสิ
ผู้ประสานงานสถานทูตพม่าประจำประเทศไทย แล้วเขาก็พาไปแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อ่านี่นะฮะ ค่ะ ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะ คุณสุชาดาสิริคงก็ลงพื้นที่ไปเลย ที่ตำบลไผ่หูช้างอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมพื้นที่เกิดเหตุ ไปเจอในต้นค่ะในต้น
เป็นตัวแทนลูกจ้างพม่าที่ช่วยดำเนินการเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้ในบ้วยนะ เขาก็เล่าบอกว่าสองสามีภรรยาเนี่ยก็คือนางบ้วยกับ สามีโทรมาขอให้ช่วยเหลือหน่อยบอกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาทแต่นายจ้างไม่ยอมให้เงิน ครับ
ชื่อของเธอไปขึ้นเงิน สุดท้ายคุยไปคุยมาเรื่องราวกลายเป็นว่านายจ้างยึดเงินไปสองล้านห้าแสนบาท แล้วก็เอามาให้เธอเนี่ยสามล้านห้าแสนบาท ใช่ค่ะ โดยเอาไปคืนที่สภ.อืม ตามภาพนี้นะฮะ เมืองนครปฐมเมื่อวานนี้สี่มีนาคม ลองดูนะคะ ส่วนแบ่งนางบ้วยเนี่ยนะ แรงงานพม่าเนี่ยได้ไปเอาแบบเน็ตๆเลยนะคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าก็ไม่ใช่สลากของนายจ้างไงใช่ไหมงั้นคนเป็นเจ้าของก็ออกไป
ส่วนนายจ้างรับเน็ตเน็ตเน้นเน้นสองล้านห้าแสนบาท เรื่องนี้ในต้นบอกว่า อืม
กรณีนี้ลูกจ้างพม่าไม่สามารถโต้แย้งได้เพราะตัวลอตเตอรี่มันอยู่ที่มือนายจ้าง
และนายจ้างเป็นคนเอาไปขึ้นเงินแล้วด้วย ขึ้นเงินมาแล้วหกล้าน
ต้องคือจริงแล้วเนี่ยจำได้ไหมที่บอกว่าลอตเตอรี่อยู่ในมือใคร
คนนั้นถือเป็นเจ้าของไงใช่ไหม เวลาไปขึ้นเงินน่ะ ถูกต้องครับ
นอกจากคุณจะไปฟ้องร้องกันเองว่าสลากนี้เป็นของคุณจริงจริง ใช่
ซึ่งนางบ้วยก็กลัวว่าแบบโอ้โหแล้วมันไม่รู้จะโต้แย้งยังไง
แล้วก็กลัวจะไม่ได้เงินด้วยสุดท้ายเลยต้องจำยอมและจำใจ
ถูกมัดมือชกแบ่งเงินไปแบบเนี้ยเพราะว่ากลัวว่าจากสามล้านสี่กลัวจะไม่ได้เลย เพราะถ้าเกิดนายจ้างไม่ให้ ครับ
ก็ไม่ได้เงินทีนี้เขาก็ไปติดต่อนายจ้างเพื่อขอเดินทางกลับประเทศ
จะขอรับเงินค่าแรงคนละเจ็ดพันบาทรวมสองสามีภรรยาก็หนึ่งหมื่นสี่พันบาทใช่ไหมคะ
นายจ้างว่าไงรู้ไหมคะ อ้าว ยังไง
ถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินก้อนมาแล้วนี่

เอาว่าอย่างนี้อันนี้เขาบอกว่านายจ้างบอกกับเขาแบบนี้นะ

ก็ไอ้ค่าแรงนี่คือเขาทำงานน้ำพักน้ำแรงเขาก็ควรจะได้ค่าตอบแทนจากที่เขาใช้แรงงานของเขาเนาะ

พอเห็นว่าเขาได้รางวัลที่หนึ่งแล้วแม้จะแบ่งให้แบ่งไปส่วนหนึ่ง

นายจ้างเขาบอกว่าพวกเองไม่ได้เงิน

และก็พวกผมก็ไม่รู้ว่า

ล้านห้าเพราะหนึ่งลูกจ้างยอมเอง

และสองหลักฐานก็น้อย
เข้าไปเข้าไปปุ๊บเงินกองไปแล้วอะแบ่งครึ่งไว้แล้วถ้าถามว่าแบ่งครึ่งไว้อย่างเงี้ย มัดมือชก มัดมือชกจะชัด
เนี่ยค่ะก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะแล้วทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยบอกว่างั้นลองโทรหานางบ้วย
กับสามีว่าตอนนี้ตกลงเป็นยังไงถึงไหนแล้วกำลังจะทำอะไรยังไงบ้าง
ก็รู้มาว่าเตรียมตัวจะเก็บของเดินทางกลับประเทศแล้วค่ะ
ก็ฝากขอบคุณหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือด้วยเขาบอกว่าอะ
ได้แค่สามล้านสี่ก็ยังดีกว่าไม่ได้สักบาทนึงอะ ผมก็ถามเขาว่า
อยู่เป็นยังไงพอใจไหมเขาบอกพอใจแล้วก็ขอขอบคุณพวกผมนี่แหละ
ขอบคุณพวกผมนี่แหละว่าที่เข้าไปช่วยเหลือเขาก็ว่าอีกสองคนอะ
อยากได้ค่าแรงแต่ตัวพวกเขาว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วไม่เอาแล้ว
นี่ฮะ พอได้ยินได้ฟังเรื่องราวแบบนี้เนี่ยเอาละ
แม้ว่าแรงงานชาวพม่าสองคนนี้จะได้เงินส่วนแบ่ง อ่า
ซึ่งเขาก็เอาอะนะ เอาก็ได้เอานะ
สามล้านห้าเนี่ยถูกหักภาษีไปสามหมื่นเนี่ยนี่นะครับ
แต่โอ้โหท่านผู้ชมครับคือฝั่งนายจ้างเนี่ย
พูดตรงตรงทัวร์ลง แน่นอนสิคะหลายคนโอ้โห
คอมเมนต์กันกระหน่ำเลย ทัวร์ลงแบบโอ้โห
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ นะฮะวันนี้เราไปที่บ้านของนายจ้างนะฮะ ค่ะ
เป็นธุรกิจทำโรงหล่อพระนะครับ เขามีลูกจ้างเนี่ยสี่คนนะฮะ
ก็คือสองสามีภรรยาชาวพม่าที่ถูกลอตเตอรี่นะครับ
แล้วก็ญาติของสองสามีภรรยานี้อีกสองคนนะครับ
ก็พยายามไปสอบถามถามหาเราก็อยากให้ชี้แจงอะเนาะ อ่า อืม

จะได้เข้าใจกันนะครับหรือถ้าข้อมูลมันผิดพลาดอะไรตรงไหนเนี่ย
สังคมจะได้รับรู้และเข้าใจนะครับ
ถามชาวบ้านแถวนั้นนะครับแต่ว่าเจอนะฮะเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
แต่ว่าคุยกับชาวบ้านแถวนั้นก่อนนะชาวบ้านแถวนี้บอกกับคุณสุชาดา
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า คือเหตุการณ์ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกันเนี่ย
วันนั้นก็เห็นนะเห็นคือ เขาไปขึ้นเงินมานะฮะในจ้างเนี่ย
ไปขึ้นเงินมาแล้วเอาเงินเนี่ยโอ้โหเงินหกล้านบาทมากองเต็มบ้านเลย
หลังจากนั้นเนี่ยเขาเคลียร์กันยังไงเนี่ยป้าบอกป้าก็ไม่รู้รายละเอียดเหมือนกันนะ
แต่ถ้ามองในมุมที่ว่า เงินสองล้านห้าในจ้างขอแบ่งไปเนี่ย
เป็นค่าดำเนินการไปซื้อไปขึ้นเงินอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ส่วนตัวของป้าเนี่ยป้ามองว่ามันเยอะไปเออ ค่ะก็สองล้านห้าเนอะ
ป้าบอกแหม อันนี้ป้าเขาพูดนะ อ่าป้าพูดย้ำป้าป้าพูดนะคะ
เข้าข่ายไปตั้งใจจะไปโกงเงินเขาหรือเปล่าถ้าจะขอค่าส่วนแบ่งค่าดำเนินการสองล้านห้าเนี่ย
ก็สงสารลูกจ้างสองสามีภรรยาชาวพม่าเห็นทำงานนานเกือบสองปีแล้วนะ
นายจ้างไม่น่าทำกันแบบนี้เลยนะครับ เขาก็อาจจะไม่อยากจะสู้อะ
ถ้าจะไป ฟ้องร้องฟ้องร้องอะไรก็อาจจะทำได้แต่เขาคงไม่อยากสู้ ค่ะ ก็
เขาเป็นคนต่างด้าวอะไรแบบนี้นะฮะเดี๋ยวฟังป้าแล้วกันนะครับ
เอาเข้าขนาดนี้ แล้วลูกจ้างที่อยู่อยู่นี่แล้วจะคิดยังไงใช่ไหม
เราก็อยากจะฟังจากทางฝั่งของในจ้างของแรงงานสองคนนี้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ

คือถ้าอยากชี้แจงกับเรานี่เรายินดีนะ

ได้เข้าใจกันนะครับแต่วันนี้แม้จะไม่เจอตัวนายจ้างนะ
แต่คุณสุชาดาไปที่บ้านเนี่ยนะฮะได้เจอพี่ชายของนายจ้างที่เป็นข่าว
นี่ฮะได้เจอพอดีนะครับ

ใช่พี่ชายของนายจ้างที่เป็นข่าวบอกโอ้โหเจอน้องก็ดีเลย

พี่ขอชี้แจงหน่อยนะเป็นข่าวเนี่ยโอ้โหกระแสโจมตีทัวร์ลงนายจ้างอยู่ฝั่งเดียวเลย
พี่ขออธิบายแทนน้องอะนะ

บายข้อเท็จจริงแบบนี้นะมีหลักฐานมีทนายมานั่งด้วย

จะได้เข้าใจกันว่าเนี่ยคือเรื่องจริง

พี่ชายของนายจ้างนะครับกับทนายความเอาหลักฐานมาด้วย

ฝั่งนายจ้างชี้แจงอย่างนี้ฮะ ถูกต้องใช่

รับปากจะไปซื้อลอตเตอรี่ให้กับสองลูกจ้างจริง

วันที่เขาฝากซื้อเลขท้ายต่างอะไรก็ว่าไป

โดยเป็นการซื้อทางออนไลน์กับพ่อค้าขายลอตเตอรี่ที่รู้จักกัน
เขายืนยันว่าซื้อออนไลน์ไม่ได้ไปซื้อที่แผง

เลือกสามใบ ก็ได้เลขตามนั้นแหละตามที่ลูกจ้างบอก

แต่ยังไม่ได้โอนเงินให้กับพ่อค้าลอตเตอรี่ออนไลน์
เป็นเพียงการจองออนไลน์นะถามว่าเอาทำไมยังไม่โอน

อ่าลืมโอนเงินนะครับ จนกระทั่งหนึ่งมีนาคม
รางวัลออกนะฮะผลรางวัลออกแล้วรู้ว่าเอ้าเลขที่จองไว้เนี่ย
สามใบเนี่ยมีหนึ่งใบมันถูกรางวัลที่หนึ่ง

ก็เลยโทรไปทวงถามจากพ่อค้าลอตเตอรี่ออนไลน์คนนั้นที่ซื้อทางออนไลน์
แต่พ่อค้าลอตเตอรี่คนนั้นเขาไม่ยอมให้

จนจนสลากออกรางวัลไปแล้วอะ
ก็ถือว่ามันถูกอะก็ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ถือว่าเป็นของผมอะ ก็ลูกค้ายังไม่จ่ายเงินอะ นายจ้างบอกว่าฝ่ายเขาเนี่ยแหละฝ่ายใน นั่นน่ะสิ

นี่แหละพยายามพูดคุยกับพ่อค้าเพราะรู้จักกันไงซื้อลอตเตอรี่ซื้อทางออนไลน์กันก็รู้จักกันอยู่แล้ว นะ ค่ะ
เจรจาให้เจรจาให้ต่างนานาโอ้ยอมเถอะอย่างนี้
จนสุดท้ายพ่อค้าลอตเตอรี่คนนี้ ยอมก็ได้

แต่ต้องแบ่งเงินให้เขาสองล้านห้า
เอาสรุปเป็นพ่อค้าเหรอคะที่จะเอาสองล้านห้า

เป็นดิฉันดิฉันเอาหกล้านนะดิฉันไม่ขายเพราะเขาไม่จ่ายเงิน
อันนี้ไงก็นายจ้างเขาช่วยเจรจาให้ไง
เกลี้ยกล่อมช่วยอะไรให้ว่าโอ้อย่าไปทำเขาอย่างนี้เลย

สุดท้ายเขายอมแต่ต้องมีเงินแบ่งให้เขาสองล้านห้า
เพราะพ่อค้าลอตเตอรี่เขามองว่ายังไงซะคุณยังไม่ได้จ่ายเงินให้ผม

สุดท้ายนะฮะนายจ้างบอกว่าอย่างนี้นะครับ
หลังจากนั้นตกลงกันเรียบร้อยอย่างนี้นะ
ก็กลับมาอธิบายให้ลูกจ้างสองคนนี้ฮะ
ลูกจ้างชาวพม่าสองคนที่ท่านเห็นในภาพเนี่ย
นายจ้างบอกก็มาอธิบายให้ฟัง
แต่เนื่องจากภาษา
อ๋อ อ่าการพูดภาษาไม่
โอ้โหความพูดอธิบายกันมันก็ไม่เข้าใจชัดเจนอะนะฮะ
ลูกจ้างสองคนนี้ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
ของทางฝั่งของแรงงานชาวพม่า
ทีนี้มันก็เลยเกิดความเข้าใจผิดกัน
แต่ก็ไม่เป็นไรก็คุยกันได้ก็เลยตกลงไปที่โรงพัก
ลงบันทึกข้อตกลงแบ่งเงินกัน
ล้านห้า สองล้านห้า และตกลงกันว่าจะไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีอะไรต่อกัน
แต่ไปรับเงินที่โรงพักเนาะ ใช่ไหม คะ ถูกต้อง นะ
ทีนี้คำถามที่ว่าเอ้าก็ฝั่งลูกจ้างเขาบอก ถ่ายรูปส่งมาให้เขาดู

ไหนบอกว่าซื้อออนไลน์แล้วยังไม่ได้โอนเงินเลยยังไม่ได้ลอตเตอรี่มาแล้วถ่ายรูปอะไรส่งไปให้เขาดู

เรื่องนี้นะฮะ ฝั่งนายจ้างเนี่ย บอกแค่ว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด

เดี๋ยวรอฟังเขาพูดกันแล้วกันแต่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด

เออยังไงที่บอกว่าได้เงินก้อนไปแล้วค่าแรงไม่ต้องเอาหรอกมั้งเนี่ย

พี่ชายนายจ้างนะฮะบอกว่านายจ้างไม่ได้โกงค่าแรงนะครับ

แต่หลังจากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ
หนึ่งมีนาคมเนี่ย พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
สองสามีภรรยาคู่นี้หนีออกจากโรงงานไปเลย

งานการที่ทำอยู่ค้างคาคาค้างค้างคาคาเสียหายหมดเลย

ลูกจ้างหนีออกจากจากโรงงานไปเลย

ไม่ได้โกงนะถ้ากลับมาทำงานเนี่ยเดี๋ยวจ่ายเงินให้

แต่น้องสาวของนายจ้างเนี่ยลืม

ลืมลืมโอนไปให้กับพี่ชายคนหนึ่ง
แล้วก็ไม่ได้มีการโทรไปพูดคุย
กับทางพี่ชายว่าเอาหวยเนี่ยเอาจริงนะ

เวลาผ่านไปจนกระทั่งสี่โมงของวันที่หนึ่ง

แล้วมีการพูดคุยกันว่าหวยทูบ
ทางก็ได้มีพม่าแล้วพม่าก็อยากได้กัน
ก็เลยน้องสาวของนายจ้าง
ก็เลยติดต่อไปยังพี่ชายที่ขายหวย
ตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้รู้ว่าเลขที่ซื้อเป็นเลขอะไร
ไม่ถึงชั่วโมงเลยเฮ้ยถูกแล้ว
ทางคนขายกับคนซื้อไอ้คนที่ฝากซื้อเนี่ย
เขาก็คุยกันอยู่อันนี้ไม่ฟังหรอกปุ๊บ

เฮ้ยไปทำไมแล้วงานผมก็เสียหาย
คือพี่ไม่ได้ตั้งใจจะจะไม่จ่ายค่าแรงแต่ว่า
ไม่เคยโกงครับไม่เคยโกง
อะไรวะงงแล้วผมจะไปกล้าจ่ายเขายังไง
อืมแล้วทีนี้ถ้าติดต่อเขาได้จะจ่ายเขาไหมคะ อ่า
ในจ้างเขาก็ฝากบอกว่าถ้าอยากได้ค่าแรงที่เหลือก็
แม้จะหนีไปในคืนวันนั้นเนี่ยก็กลับมาก็จะให้นะฮะ
แต่เขาก็พี่ชายนายจ้างเขาบอกว่าเขาก็คงจะไม่อยากได้แล้วมั้งนะครับ
เพราะว่าเขาก็คงกลับบ้านไปแล้วอะกลับพม่าไปแล้วอะนะ
เพราะว่าได้เงินไปละสามล้านกว่าบาทนะฮะ

ถามเขาหรือยังถามเขาหรือยังว่าเขาอยากได้หรือเปล่า

ก็บทสรุปนะฝ่ายลูกจ้างพม่าไม่ติดใจนะครับ
เพราะว่าอยากให้เรื่องจบด้วยนะครับแล้วก็ไม่อยากจะไปสู้คดีอะไรตรงนั้นด้วยนะครับ
ตัดสินใจรับเงินสามล้านห้าแสนบาทแบ่งกับนายจ้าง
ส่วนนี้คือภาพนะฮะที่เขาแบ่งเงินให้กับเพื่อนแรงงานชาวพม่าในพื้นที่ด้วยกัน

มีทั้งคนพิการด้วยเพื่อนแรงงานชาวพม่าคนพม่าที่อยู่ในพื้นที่ประเทศไทย
ก็บทสรุปของเรื่องนี้นี่แหละก็ฟังความทั้งสองฝ่ายแล้ว
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาแล้วกันเนาะว่ามันยังไงแบบไหนนะคะ